แม่ค้าขายลอตเตอรี่ถูกผู้ชายคนนึงถีบแบบโอ้โหล้มทั้งยืนอะ

เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแต่ดูภาพกันก่อนค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะคุณผู้ชมถีบไปเต็มเต็มเลยอะ
ล้มทั้งยืนเลยอะเนี่ย คลิปนี้นะคะถูกโพสต์เอาไว้ในเพจ
คนขับรถที่คิวท่าชนะ

ทางเพจที่เขาโพสต์เอาไว้ก็คือเหมือนกับ

ว่าถ้าขายเกินราคาเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับ
แม่ค้าก็ตอบกลับในธรรมนองแบบหยอกล้อกันนะคะว่า
อะก็ลองดูสิเหมือนท้าทาย

แค่นี้เลยลุกขึ้นถีบเลย
แต่คนที่เห็นคลิปนี้เขาก็ถามว่า
โอ้โหผู้ชายก็ยืนกันอยู่ตั้งหลายคน

ไม่เห็นไปช่วยหรือไปห้ามหรืออะไรเลย

คิวรถตู้โดยสารสาธารณะ

เป็นเจ้าของรถตู้ที่เข้ามาขับร่วม
คือในแดงนั่งอยู่กับเพื่อนประมาณหกคน

แล้วก็เปิดแผงลอตเตอรี่ดึงลอตเตอรี่ออกมาแล้วก็คุยกันเกี่ยวกับ
เรื่องของการซื้อขายลอตเตอรี่กันนี่แหละมีคนพูดขึ้นมาว่า
ขายแพงเกินราคาน่าจะแจ้งจับ แล้วก็เลยโต้เถียงพูดจาท้าทายกันไปมา
ทีมข่าวก็ไปคุยกับแม่ค้าลอตเตอรี่ที่อยู่ในคลิปนะคะเธอแจ้งความนะคะนี่ค่ะ
เธอไปแจ้งความที่สพเมืองสุราธานีหน้าเธอโหบวมปูดเลยอะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
ว่าพี่ขายประจำอยู่แล้วเข้าออกวันละสองเที่ยวสามเที่ยว แต่แต่ไม่ไม่เคยเจอคนนี้ นั่งอยู่เฉยๆแกก็ พูดแต่เรื่องของแกว่าเรื่องลอตเตอรี่เหมือน เดิมแกนั่นแหละพูดพูดพูดไปอยู่เราเราก็ไม่สนใจหรอก ก็ทำนองบอกว่า ใบละร้อยเอา ค่านำจับอย่างโน้นอย่างนี้แหละแต่ แค่ะ อา อา พูดทำนองไหนบ้างอะจ๊ะ อืม อืมค่ะๆต่พี่ก็ไม่สนใจหรอกเพราะว่าพี่ขายให้คุณรู้จักกัน
เรารู้จักคนที่อยู่ใกล้ๆเราก็บอกอุ้ยค่านำจับนะมันไม่ใช่ได้กันง่ายๆเออนั่นแหละเอายากจะตายนี่ภาษาบ้านพี่นะ
พูดแค่นี้แหละคำเดียวนั่นแหละจ้ะ ไม่ได้ได้พูดไหมว่าแบบตายก่อนพอดีก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ได้พูดอย่างนั้นนี่ภาษาบ้านเราบอกว่า ค่ะ
ค่านำจับนะเอายากจะตายไม่ใช่ว่าได้ง่ายๆนี่แหละคำนี้แหละคำเดียวนั่นแหละที่พูดนะ
เขาขู่ว่า ถ้าไปแจ้งความก็จะเอาให้ตาย
แม่ค้าขายลอตเตอรี่บอกว่าก็เป็นการคุยกันปกติ
ไม่ได้ไปท้าทายโอ้โหที่แบบจะถึงขั้นที่ว่าจะต้องมาทำร้ายร่างกายกันขนาดนี้นะคะ
แม่ค้าขายลอตเตอรี่ก็เลยบอกว่าหรือว่าผู้ชายที่ก่อเหตุอะ
ฟังที่เธอพูดไม่ค่อยถนัดหรือเปล่าครับก็ยืนกันไกลพอสมควร
แล้วเธอก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยอาจจะเข้าใจผิดละมั้ง
นักข่าวก็เลยถามว่าแล้วถ้าผู้ชายคนนี้มาขอโทษอะ
จะยังไงจะให้อภัยไหมแม่ค้าขายลอตเตอรี่บอกว่า
ถ้าจะมาขอโทษก็อยากให้มาขอโทษนะแต่ไม่ได้อยากจะให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวอะไร
เพราะก็ยังต้องทำมาหากินอยู่ที่นี่อยู่สุราธานีมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ที่นี่คือบ้านที่นี่คือที่ทำงานถ้าจะมาขอโทษก็พร้อมให้อภัย
ก็เลิกแล้วต่อกันไปแต่ว่าตอนนี้ เหงือกก็บวมปากก็บวมระบมไปหมดค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับลูกค้าที่ซื้อลอตเตอรี่กับแม่ค้าคนนี้เป็นประจำอะนะคะ
ก็บอกว่าจริงแล้วแม่ค้าเป็นคนจังหวัดเลยมาขายที่นี่ตั้งนานแล้วเป็นคนนิสัยดี
พูดจาเพราะอัธยาศัยดีตกใจมากไม่คิดว่าจะถูกผู้ชายทำร้ายขนาดนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะตัวในแดงผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ทางบริษัทผู้รับสัมปทานไม่ให้ไปวิ่งรถชั่วคราวแล้วนะคะ

สพเมืองสุราธานีก็จะเรียกมาสอบปากคำคือเรียกมาทั้งคู่เลย ครับ